ตกลงว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ

คือเขาเนี่ยคุณท็อปเนี่ยฝ่ายชายอัพรูปสาวเจนนี่กับคุณแม่ใช่ไหม
แล้วก็เขียนว่าคนนี้แม่เลิฟมากเออเป็นดิฉันดิฉันก็คิด แต่คนอื่นไม่รู้คิดหรือเปล่า จ้ะยังไง
เขาอาจจะมาคบกันมาตั้งนานแล้วไงเออแล้วก็เจอคุณโม่งแม่
เรื่องนี้หนุ่มท็อปออกมาเคลียร์ไปแล้วครั้งหนึ่งว่าไม่มีอะไร
ล่าสุดค่ะฝากสาวเจนนี่ก็ออกมาชี้แจงว่า

บอกเลยนะหนุ่มท็อปคนนี้คือเพื่อนเท่านั้นค่ะ
เอาจริงไหมคือถ้าคุณท็อปไม่ลงรูปในไอจี
เวลาเจอกันก็คือเจอกันปกติอยู่แล้วอะค่ะ
และในอนาคตไม่ว่ายังไงมันก็ต้องเจอกันนะคะ

และเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาถามหนูอีก
เอาอย่างนี้ถามเรื่องอนาคตเลยไหมคะ
ถามว่าเนี่ยเดี๋ยวพอปีหน้าเจอคุณท็อปอีกแล้วจะทำยังไง
แม่ก็ดูปลื้มพี่เจนนี่อะไรอย่างนี้
มันก็เหมือนกับดูละครเหมือนกับผู้ใหญ่ชอบดูละครเรา
แม่เพื่อนแบบปลื้มเรามันเป็นเรื่องปกติมากค่ะ
แค่คุณท็อปเป็นเพศชายและเจนนี่เป็นเพศหญิงเท่านั้นเอง
พอบอกว่าเจอพี่นักข่าวพี่นักข่าวถาม
บอกเหรอแต่เจไม่ได้สนใจเลยรูปฉันดูดีเปล่า
คือยังไงก็เป็นเพื่อนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ใช่เพื่อนไม่ลงไอจี
แสดงว่าก็อนาคตคือศูนย์เลยไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็น